ฟ้าสาวสวยสุดโหดที่บอกว่าโหดเพราะอะไร
คือเขาไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันกับผู้ชายคนหนึ่ง
แล้วบอกว่าผู้ชายคนนี้ไปหลอกลวงเอาทรัพย์สินเข้ามา
วันเกิดเหตุก็คือนัดผู้ชายคนนี้ไปเคลียร์กันคุณผู้ชม
แต่ไม่ได้เคลียร์เปล่าเอาปืนมาด้วย
เอาลูกน้องมาสองคนรัวยิงไปสิบสองนัด
ชิงรถชิงทองชิงเงินเนี่ยนะแล้วดูซิว่าผู้ชายคนนี้จะรอดไหม
ดูภาพเหตุการณ์นี้มาแล้วครับผู้ชายสองคนนู้นนะ
ชื่อว่าดานุสรถืออะไรถือเหล็กมา ผู้เสียหายก็เอายังไงดี ค่ะ
ถอยล่นไปถอยล่นไปก็ยังโดนตามมา
แต่ก่อนเกิดเหตุเนี่ยฟ้านัดผู้เสียหายมานะหวังจะมาเคลียร์กัน
เพราะเคยคบกันมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน
นี่นัทพลกับดนุสรมาแล้วมีปืนกับมีเหล็กวิ่งหนีสิครับ
แล้วเดี๋ยวมีฟ้ามาด้วยครับถือปืนเดินดุ่มมาเลย
นะฮะเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคุณผู้ชมครับนะฮะหัวหน้าแก๊งก็คือฟ้า
นี่เดินเห็นไหมเห็นไหมนี่ในมือขวามีปืนมา มาแล้วครับ
ฟ้าดานุสรณัฐพล นะฮะฟ้าชื่อจริงคือธนพรสุวรรณพุ่มอายุสามสิบเอ็ดปี
ดานุสรอายุยี่สิบสามกับนัทพลอายุสิบเก้าสองคนนี้เป็นลูกน้องของฟ้านะครับ
มาครับมีปืนมาเก้ามมหนึ่งกระบอกซองกระสุนนะฮะกระเป๋าเงินของผู้เสียหาย
รถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าคลิกรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสกูปปี้ไออันนี้
เป็นหลักฐานทั้งหมดและเป็นของกลางสามคนนี้คือผู้ต้องหา
ทำไมถึงเป็นผู้ต้องหา ตีสามของสี่กรกฎาคมนะฮะจุดกลับรถบริเวณทางข้าม
มอเตอร์เวย์รัชรัชดารามอินทา ผู้เสียหายคนที่โดนยิงเนี่ยบอกว่า
ฟ้าเนี่ยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับผมจริงแล้วนัดมาคุยกันเพื่อมาปรับความเข้าใจกันตรงนี้
แต่พอมาถึงลูกน้องของฟ้าดึงกุญแจรถผมออกแล้วชักปืนยิงรัวใส่ผมสิบสองนัด
ถามว่าโดนไหมไม่โดนเลย รัวยิงสิบสองนัดไม่โดนเขาเลย
เขาก็เลยวิ่งหลบหนีนะวิ่งหนีไปวิ่งหนีมาก็ไปเจอดะนุสรกับนัทพลขี่รถตามมาดักรุมทำร้ายอีก
เอาไม้เอาเหล็กทุบตีจนเขาบาดเจ็บก่อนจะปล้นเอาเงินสดในกระเป๋าเข้าไป ห้าพัน สร้อยคอทองคำสามบาทแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์นะฮะ
หลังจากเกิดเหตุเขาก็รอดตายมาได้ก็เลยไปแจ้งความไปแจ้งความสอนอโคครามจนศาลออกหมายจับทั้งสามคน
ฟ้าโดนจับ ก็ยอมรับใช่ ฉันก่อเหตุจริงเพราะอะไร ก็เนี่ยมาหลอกลวงเอาทรัพย์สินฉันไป
เคยมีความสัมพันธ์คบหากันก็จริงแต่มาหลอกลวงเอาเงินเอาทองไปแล้วมาทำร้ายร่างกายฉันด้วย
ฉันก็โกรธแค้นก็เลยชวนรุ่นน้องสองคนนี้มาล้างแค้นชำระแค้นกัน
นะตำรวจก็เลยเอาผู้ต้องหาสามคนนี้ดำเนินคดีโอ้โหโดนข้อหาพยายามฆ่าครับ อืม
ร่วมกันปล้นทรัพย์แล้วก็ยิงปืนในที่สาธารณะแล้วก็พกพาปืนโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
สามคนนี้โดนฝากขังเป็นที่เรียบร้อยนะครับเหตุเกิดเพราะความสัมพันธ์
แต่มันมีเรื่องของทรัพย์สินมาเกี่ยวข้องก็เลยล้างแค้นด้วยชีวิตแบบนี้แต่ว่าเขารอดมาได้
โอ้โห โหดนะ โอ้โห โหดนะ เออ นะครับ อืม กล้อง วงจรปิดจับพฤติกรรมชัดเลยนะคะอะสุดท้ายโดนรวบยก แก๊งค่ะ อืม ครับ